ไม่น่าจะเลือกภายในปีหกหนึ่งอาจารย์เชื่ออย่างนั้นไหม?
ผมเป็นคนปักหลักมาตลอดนะไม่มีปีหกหนึ่ง
จะมีกองหนุนทำให้พลเอกประยุทธ์เหมือนกับมีกองหนุนทำให้พลเอกเปรมไหม?
ถ้าประชาชนมีความรู้สึกว่าบ้านเมืองสงบเรียบร้อยดี ไม่มีเลือกตั้ง
แต่ว่ายังมีเงินใช้จับจ่ายใช้สอยมีรายได้พอสมควร